คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่เราได้เล่าไปว่าหมอปลาภรรยาของหมอปลาและลุงพลไปพบกับตำรวจ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไปติดตามความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่ ใช่ครับ
แต่สุดท้ายแล้วพอทีมข่าวของเราไปเจอไปคุยเนี่ยนะคะหมอปลากับภรรยาหมอปลาบอกว่า
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่อีกแล้ว มาบอกว่าเดี๋ยวขอตามห่างห่างแล้ว
ขอติดตามข่าวผ่านสื่อมวลชนเหมือนคนอื่นอื่นเขาจะดีกว่า อืม
แต่คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหมอปลากับภรรยาหมอปลามีปัญหาอะไรกับลุงพลหรือเปล่า
เออเพราะก่อนหน้านี้มันมีประเด็นที่ว่าภรรยาของหมอปลาน้อยใจลุงพลครับ
ว่าจะนัดเจอกันกับลุงพลแต่ลุงพลกลับเบี้ยวไม่ยอมมาเจอ
นัดล่วงหน้าตั้งสามวันจะให้มาเจอกับพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่ด้วย

แล้วพยานก็เตือนแล้วว่าลุงพลไม่มาหรอกสุดท้ายลุงพลไม่มาจริง

ประเด็นนี้ค่ะก็เลยเกิดคำถามว่ามันมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ทั้งที่หมอปลามือปราบสัมภเวษีคนนี้อยู่เคียงข้างลุงพลเสมอมา
ลุงเขยของน้องชมพู่อะนะคะ ครับ
วันนี้ค่ะเราก็ต้องไปถามมาให้เพิ่มแหละ
ไปถามลุงพลกับป้าแตนนี่คือวันนี้เลยนะคะ
คือเมื่อวานทางหมอปลากับภรรยาหมอปลาเขาตอบแล้วว่ามันไม่มีอะไร ครับ
ลุงพลกับป้าแตนว่ายังไงตกลงแล้วมีปัญหาอะไรกับหมอปลาหรือเปล่า
ก็พยายามจะถามอะค่ะว่าเอ๊ะแล้วทำไมหมอปลาต้องเลิกติดตามคดีของน้องชมพู่ด้วย
ลุงพลกับป้าแตนตอบทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
สาเหตุที่หมอปลาเลิกติดตามคดีของน้องชมพู่เพราะเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยกับบุคคลบุคคลนึงที่ไม่เคยให้ความร่วมมือ
แต่ยืนยันว่าความสัมพันธ์ยังแน่นแฟนเหมือนเดิมไม่ต้องกังวลลุงพลบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีการไปพูดถึงประเด็นดราม่าต่างในโลกโซเชียล
ทีนี้ค่ะลุงพลก็เลยบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยที่บ้านลุงพลเนี่ย
มีพิธีบวงสวงที่จะสร้างพญานาคเป็นพิธีใหญ่มาก
คนก็ใส่ชุดขาวไปร่วมงานกันเยอะเนี่ยนะคะสำหรับพิธีเนี่ยค่ะ
พิธีบวงสวงปาริจิตนาคาเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็น
ลุงพลป้าแตนก็ทำพิธีทางสงฆ์และพิธีทางพราม
มีการรำถวาย แล้วก็มีตาชาญค่ะพ่อของป้าแตนก็มาร่วมงานด้วยนะคะ
ก็ที่มาของการสร้างพญานาคก็คือก่อนหน้านี้ที่ป้าแตนเคยฝันเห็นพญานาคเลื้อยมาจากคลองตรงหลังบ้าน
แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงบ้านแฟนคลับก็เลยมาทักว่าเห็นพญานาคมาปรากฏแถวแถวคลองหน้าบ้าน
ก็เลยเป็นที่มา ก็เลยเป็นที่มาในการสร้างพญานาคตรงนี้แล้วก็ทำพิธีแบบนี้นะคะ ครับ
สำหรับพญานาคที่ลุงพลป้าแตนจะสร้างขึ้นก็คือเป็นเงินที่ลุงพลได้มีการเปิดรับบ ริจาค Call me.
ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนบริจาคในการก่อสร้าง หนึ่งล้านสามแสนบาท
ใช่ครับได้มาหนึ่งล้านสามฮะ ค่ะ
สำหรับปาริจิตนาคานั้นก็จะมีความยาว สามสิบหก เมตร สูง เก้า เมตร ลำตัวมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง เมตรนะคะ ครับ
สำหรับเงินบริจาคการสร้างพญานาคค่ะลุงพลกับป้าแตนยืนยันว่า ยอดคือหนึ่งล้านสามแสนบาทจริงๆยอดเท่านี้เลย ครับ
แต่ยอมรับตรงว่าก็ไม่รู้หรอกว่าใครบริจาคเท่าไหร่อย่างไรแต่ยอดรวมเนี่ยคือหนึ่งล้านสามแสนบาท
บางคนเขาไม่ได้ประสงค์ออกนามในการบริจาคเขาแค่อยากจะทำบุญ
เพื่อความโปร่งใสเนี่ยนะคะเขาก็เนี่ยแจกแจงว่าเนี่ยเขาได้เงินมาเท่านี้จริงแล้วก็สร้างสร้างพญานาคแบบนี้จริง
พอสร้างเสร็จเนี่ยก็มีการสรุปรายชื่อคนที่โอนเงินเข้ามาแล้วก็แจกแจงรายละเอียดเท่าที่มีข้อมูล
เพื่อป้องกันข้อคอรหาใครที่แจ้งเจตจำนงว่าบอกชื่อได้นามสกุลได้ลุงพลก็บอก
แต่ใครไม่ประสงค์ออกนามก็ไม่รู้จะบอกว่าเป็นใคร
คือเขาเปิดเงินบัญชีขึ้นมาเนี่ยตอนที่เปิดบัญชีใหม่เนี่ยตอนนั้นก็มีข่าวว่าหมอปลา
แล้วก็คุณอุ๊บวิริยะก็ไม่ค่อยเห็นด้วยบอกว่าไม่ควรจะเปิดบัญชีรับบริจาคลักษณะแบบนี้
แต่ว่าลุงพลก็เปิดเปิดแล้วก็จนได้สักล้านสามเนี่ยฮะก็ปิดบัญชีไป
แต่ตรงนั้นมันก็ค้างคาอยู่เอาเป็นว่าตอนนั้นเหมือนกับคุณอุ๊บกับหมอปลา
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ยุ่งนะแต่ว่าถ้าจะเปิดเนี่ยเขาไม่เห็นด้วย
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวบรรยากาศวันนี้ก่อนนะคะครับแต่ทีนี้ค่ะประเด็นที่เปิดเรื่องเอาไว้อะค่ะ
เรื่องที่ว่าหมอปลาภรรยาหมอปลาพี่อุ๊บวิริยะทนายเกิดผลทนายโนบิ
ไปที่ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ให้ดูภาพไปเมื่อวานนะคะ
แล้วก็เหมือนกับว่า จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่แล้วนี่นะคะ
ประเด็นนี้เกิดคำถามนะคะว่าเอ๊ะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
คือลุงพลก็ได้ตอบคำถาม ไปแล้วบอกว่ามันไม่ได้โกรธอะไรกันหรอก
แต่หมอปลาคงเหนื่อยหมอปลาก็เหมือนกับถูกมองไม่ดีด้วยอะไรด้วย
อยากรู้อยากเห็นเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เหนื่อยด้วย
แล้วก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากคนในหมู่บ้านกกอกด้วย
ก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาแล้วเลิกติดตามคดีของน้องชมพู่แล้วดีกว่า
เมื่อวานนี้ที่ไปกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าเดิมทีจะมีบุคคลบุคคลนึง
ที่เป็นคนนัดเนี่ยให้มาเจอกันแต่ถึงเวลากลับไม่ยอมมาตามนัด
มันมีประเด็นเรื่องตรงนี้เรื่องของการผิดนัด
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างลุงพลกับหมอปลากับภรรยาหมอปลาลุงพลก็ยังย้ำกับเราในวันนี้ว่า
แน่นแฟนเหมือนเดิม หมอปลาก็ยังบอกตลอดว่าไม่ว่าจะยังไง
ก็จะยังเป็นที่พึ่งให้ลุงพลเสมอลุงพลเองก็เลยไม่ได้กังวลอะไร
ไม่ได้เครียดอะไร แต่ทีนี้ค่ะก็หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
ลุงพลจะมีความเครียดอะไรไหมเพราะพอหมอปลาไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่แล้ว
ลุงพลจะปรึกษาใคร จะมีใครให้คำปรึกษา นี่นะคะ เออ ครับ
แล้วก็มีประเด็นที่ว่าภรรยาของหมอปลาก็น้อยใจลุงพลด้วยลักษณะประมาณนี้
ลุงพลก็เลยย้ำแบบนี้ค่ะว่า ขอตอบแบบนี้ก็แล้วกัน
เรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย จริงแล้วภรรยาของหมอปลาเขาก็เป็นผู้หญิง
ก็มีอารมณ์อ่อนไหว ก็มีน้อยใจถึงขั้นน้ำตาไหลร้องไห้อะร้องไห้จริง
แต่ลุงพลบอกว่าได้ขอโทษไปแล้ว ตอนที่เทคิวแล้วก็ไม่ยอมมาเจอกันนะนะ
แสดงความจริงใจไปแล้วครับแล้วก็มองว่าเรื่องนี้ต้องให้เวลาคุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลาเขา
ด้วยความเป็นผู้หญิงอารมณ์อ่อนไหวด้วย ยืนยันว่า ยอมรับว่าเป็นหนี้บุญคุณหมอปลา ครับ
และภรรยาของหมอปลา ตั้งแต่ เริ่ม ต้น ที่มี คนมา สงสัยในตัวลุงพลเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย คุณ ฟ้าหลัง ฝน ขอบคุณ มากนะคะคุณอ
ยอมรับว่าเป็น หนี้บุญคุณ จริง ยอมรับ ว่าเนี่ย ค่ะนี่คือ ภรรยาของ หมอปลาคุณ อารีวันเหรอคะเราเข้าใจความรู้สึก พี่อุ๊ บตอนนี้นั้นเลยคือ
เขาน้อยใจลุงพลจริงยอมรับแต่ก็ขอโทษไปแล้ว
นิสัยของผู้หญิงเนาะผู้หญิงเราก็รู้แล้วเป็นเพศที่หวั่นไหวง่าย
การที่หมอฟ้าได้เสียเสียความรู้สึกแล้วก็เรียกการน้อยน้อยใจพวกนี้
ก็มันก็ต้องให้เวลาพี่น้ำฟ้าเพราะว่าพี่น้ำฟ้าก็ไม่เคยเกิดเกิดเหตุแบบนี้
อย่างที่หมอปลาบอกตั้งแต่อยู่กับพี่น้ำฟ้ายังไม่เคยพี่น้ำฟ้าร้องไห้
คือมีครั้งนี้ที่พี่น้ำฟ้าร้องไห้แล้วทำให้หมอปลาเสียความรู้สึก
ที่ว่าลงมาช่วยแล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด
ก็สำหรับหมอปลายังโอเคนะครับส่วนพี่นำพาต้องให้เวลาท่าน

ครับ แต่ตัวเราไม่ได้ไม่ได้รู้สึกหรือว่า
ไม่ครับยังมีความรู้สึกดีกับทั้งสองท่านเหมือนเดิมครับ
หลังจากที่หมอปลาได้ยื่นมือเข้ามาช่วยแต่ ตัวท่านนั้นท่านไม่ไปด้วย
ทำให้หมอปลารู้สึกว่า เข้ามายุ่งวุ่นวายมากเกินไปไหม

คือส่วนของลุงกับป้าเนี่ยหมอปลายังคงอยู่
ผมครอบครัวหมอปลาพี่น้ำฟ้าเรายังคงยังคงช่วยเหลือกันอยู่
แต่ด้วยความที่หมอปลาท่านเป็นห่วงว่า
ท่านเข้ามาเยอะเกินไปไหมท่านก็ให้เจ้าหน้าที่ทำงาน
แบบรอบคอบรอบด้านมากกว่าครับ
ทีนี้ค่ะป้าแตนก็ออกมายืนยันเหมือนกันนะคะ

เพราะรู้ว่าสิ่งที่หมอปลาพูดไปก็คือการหยุดหาคำตอบ

แต่ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของลุงพลป้าแตน
กับครอบครัวของหมอปลาเนี่ยยังเหมือนเดิม
ยังถามไทยสารทุกข์สุขดิบกันดี
ก็ไม่อยากจะเก็บอะไรมาคิดให้เครียดนะคะ
ก็ไม่ค่อยชอบคนที่วิจารณ์อะไรต่างนานาด้วย

เก็บเรื่องที่คนวิจารณ์มาคิดก็เครียดเปล่า
ก็ขอเก็บขอจดจำสิ่งดี
เพื่อให้ชีวิตมีความสุข
ส่วนใครจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไร
ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
จริงเราเคลียร์กันแล้วตั้งแต่วันแรกที่พี่ฟ้ามานะคะ

ก็ข้างนอกก็อาจจะเรียกว่าไม่รู้เท่าข้างในอะ
เราอยู่ที่ตัวเรากับตัวพี่ฟ้าหมอปลา
ก็คุยกันได้รู้กันได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร
ส่วนคนอื่นก็คือคือส่วนที่เขาเข้ามาโดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องแบบ
ลึกทุกคำตอบทุกคำพูดที่เราคุยกัน
เพราะฉะนั้นป้าคุยกับหมอปลากับพี่น้ำฟ้าเลยกับลุงคุยเนี่ย
เราก็รู้เราเข้าใจค่ะในส่วนที่เราผิดเราก็ขอโทษท่านแล้ว
มันก็สบายใจตรงที่ว่าเราได้ขอโทษทุกอย่างที่เราทำผิดพลาดแค่นั้นเอง
กำลังใจของป้าคือจะมีอยู่สักสมมุติว่าหนึ่งแสนคนเนี่ย
มีกำลังใจมีคนที่เข้าข้างเรามีคนที่ดีกับเรา
เข้าใจเราอยู่แค่สิบคนป้าก็มองแค่สิบคนนั่นแหละค่ะ
ส่วนที่เหลือนะป้าก็จะไม่มองเพราะว่ามันทำให้เราไม่มีกำลังใจ
ไม่มีอะไรคือมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลย
เดี๋ยวลองไปฟังทางหมอปลาหน่อยนะฮะความจริงเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์ไว้บ้างแล้วนะครับ
แต่วันนี้หมอปลาอยู่ที่บ้านนะครับที่เพชรบุรีนะฮะ
เราก็ไปสอบถามมานะครับหลังจากกลับมาจากมุกดาหารนะครับ
ที่หมอปลาบอกว่าจะไม่ติดตามแล้วคดีน้องชมพู่เนี่ย
เดี๋ยวก็รอฟังจากสื่อเหมือนกับประชาชนทั่วไปก็แล้วกันนะครับ
กรณีนี้นะครับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ
หมอปลาบอกว่าเดิมเนี่ยที่มีการนัดหมายเป็นมั่นเป็นเหมาะ
ว่าจะขึ้นไปเพื่อติดตามคดีน้องชมพู่
ถ้าเกิดว่าปลายเดือนธันวาคมแล้วมันยังไม่มีความคืบหน้าเนี่ย
สิ้นปีเนี่ยนะจะไปติดตามที่ตำรวจมุกดาหารเนี่ย
แต่ พอถึงเวลาที่จะไปติดตามคดีที่ตำรวจมุกดาหารนะครับ
หลายคนก็เปลี่ยนไปประกอบ เปลี่ยนไปนะ
คือหมอปลาบอกว่าหลายคนเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ
แล้วก็ไปทราบข้อมูลจากหลายฝ่ายว่า
เรื่องนี้คนส่วนใหญ่ไม่ให้ความจริงเกี่ยวกับทางคดี
ปกปิดข้อมูลมีการวางแผนอย่างเป็นระบบ
เพราะฉะนั้นหมอปลามองว่าตัวหมอปลาเนี่ยคือคนนอก
เป็นคนนอกหมู่บ้านนะฮะถ้าจะไปดื้อดึงนะครับ
จะไปดึงดันเพื่อจะตามหน้า ตามความคืบหน้าคดีให้ได้เนี่ย
ก็เกรงว่าคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ยาก
ดังนั้นก็ขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนดีกว่านะครับ
แต่ครั้งนี้ที่ได้คุยกับหมอปลาเนี่ยก็เหมือนกับ
หมอปลาได้บอกอะไรแปลกนะเหมือนกับไปเจออะไรบางอย่างมานะ
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเดี๋ยวฟังแล้วกันนะครับ
เมื่อเราได้ไปคุยกับบุคคลหลายคนนะ
เขามีการวางแผนกันแบบแยบยนต์
ซึ่งบุคคลก็บอกว่าอย่างเช่นถ้าบุคคลคนนี้พยานเนี่ย
อย่าเอาญาติพี่น้อง คือต้องเอาคนที่ไม่ใช่ญาติ
เขาวางแผนแม้กระทั่งถ้าโดนตำรวจจับ แล้วขึ้นศาลเนี่ย
แล้วถ้ามันมีพยานเห็นเนี่ยถ้าญาติพี่น้องเป็นพยานเนี่ย
ศาลจะไม่เชื่อ เขาวางแผนกันขนาดนี้แล้ว
เลยเรามีความคิดว่าอ๋อ เขาคงไม่อยากรู้ว่า
ใครคือคนที่ฆ่าน้อง เอาง่ายๆเลย
เจ้าหน้าที่เองผมก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่
ท่านก็เข้าก็ทำงานยากมาก เนื่องจากคนหมู่มาก
โกหก กันให้เป็นพยานซึ่งกันและกัน
คือทุกอย่างมันมีการวางแผน ซับซ้อน
ถึงขั้นว่าถ้ามันมีการขึ้นลงขึ้นศาลไงครับ
และประเด็นสำคัญผมก็เชื่อเหลือเกินว่า
หลายคน รู้ ใครเป็นคนทำ รู้ครับ
แม้กระทั่งคนที่เจอนู่นเจอนั่น
เห็นบุคคลหนึ่งอุ้มเด็กขึ้นไป
และคิดว่าเด็กคนนี้หลับอยู่คิดว่าชมพู่หลับ
แต่ก็แปลกว่าทำไมเด็กถึงนิ่ง
ไม่มีคนเห็นแต่คนพวกเนี้ย
เขาไม่กล้าที่จะมาพูดความจริงกับเจ้าหน้าที่
เนื่องจากว่าถ้าเขาพูดไปแล้วเนี่ย
เขาอยู่ยากแม้กระทั่งคราวนี้มันเป็นมั่นเป็น
แล้วก็มีการนัดแนะ ว่าจะไปด้วยกัน
ผมก็เข้าใจนะว่า อยู่ยาก

มือนกับว่าเนี่ยรู้แล้วเนี่ยถึงขั้นนี้หมอปลาบอกว่ามีคนเห็นชมพู่ถูกอุ้มขึ้นไป
ในสภาพแบบนิ่งนะครับนอนนิ่งนะไม่ไหวติง
แต่ถึงเวลาเอาเข้าจริงไม่มีใครให้ข้อมูลกับตำรวจ
หมอปลาบอกว่าก็ผมก็คนนอกอะ
พยายามเต็มที่แล้วแต่ว่าข้อมูลที่แท้จริงมันไม่ออกมาเลยมี
ถึงขั้นลักษณะวางแผนเรื่องพยงพยานในชั้นศาลด้วยซ้ำอย่างนี้
เพราะฉะนั้นผมก็ถอยดีกว่านี่หมอปลาบอกนะครับ
ส่วนเรื่องคดีนะน้องชมพู่นะ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ล่ะ
ที่ที่ผ่านมาก็เคยถูกทางฝั่งแม่ของน้องชมพู่
เขาก็สงสัยมาอยู่แต่ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหาอะไรกับใครนะฮะ
ตำรวจยังไม่มีผู้ต้องสงสัยนะครับตำรวจก็แถลงความคืบหน้าทางคดีเอาไว้
สักพักใหญ่ใหญ่แล้วนะครับหมอปลาบอกว่ากับลุงพลเนี่ยนะ
ก็ไม่อยากพูดอะไรมากรวมถึงประเด็นเรื่องของภรรยานะครับ
ก็ไม่อยากพูดถึงอีกมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ
เอาเป็นว่าทั้งหมอปลาแล้วก็ภรรยาก็คือคุณน้ำฟ้า
ยืนยันว่าตั้งใจช่วยลุงพลมาก
จากนี้ไปเนี่ยก็คงต้องให้เวลาเนี่ย

แต่หมอปลาก็ฝากอะไรไว้ถึงลุงพลนะครับ
อยากจะฝากถึงลุงว่า นะอันนี้คือฝากนะ
ลุง วันที่ลุง ตกเป็นผู้ต้องสงสัย

แต่วันนี้ลุงมีพวกยูทูปเบอร์

ถ้าวันนี้ ลุงไม่ได้ดังอะ

แต่แค่อยากตั้งข้อสงสัย

เกินไปนะ วันที่ลุง โกนผมนั่ง นอนอยู่ในเปล นะ ภาพนั้นอะมันยังตามติดตานักข่าวและใครหลายคน
แต่วันนี้ผมไม่รู้นะถ้ามุมมองผมอะ คนพวกนั้นอะ มาเพื่ออะไร มาเพื่ออะไร ก็ก็แค่ฝากให้คิดนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่หมอปลาพูดถึงเรื่องคดีน้องชมพู่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยบอกว่ามีชาวบ้านในพื้นที่ที่ไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องนี้
ไม่ค่อยอยากให้ข้อมูลเหมือนกับกลัวว่าจะอยู่ยากอยู่ลำบากก็ไม่รู้ว่าจากใครอะไรยังไงที่ไปใช้วิธีการเหล่านี้นะ
รวมถึงพูดถึงผู้ใหญ่บ้านกกอกที่ไม่ยอมไปพบตำรวจตามที่นัดกันไว้เพื่อให้ข้อมูลคดีหรือว่าตามความคืบหน้าด้านคดีที่นัดกันไว้เมื่อวานนี้
หมอปลาบอกว่าก็เข้าใจผู้ใหญ่บ้านนะครับนะวันนี้เราก็เลยไปถามผู้ใหญ่บ้านกกอก นะฮะ ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ไม่ขอให้ข้อมูลสัมพงสัมภาษณ์อะไรแบบเป็นทางการนะนะแต่ก็เล่าให้เราฟังคร่าวๆนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยติดธุระสำคัญจริง ก็เลยไม่ได้เดินทางไปกับกลุ่มของหมอปลาเพื่อไปหาตำรวจ
ไปถามความคืบหน้าทางคดีกับตำรวจแต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า สมมุติถ้าเมื่อวานถ้าไม่ติดธุระล่ะ
ถ้าว่าง ผู้ใหญ่บอกก็ไม่ไป ก็ไม่ไปอยู่ดีเพราะคดีนี้ผู้ใหญ่บ้านกกอกแกบอกว่า
ผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย ผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่แหละก็ถือว่าเป็นชาวบ้านคนหนึ่งเท่านั้น
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้เรียกให้ไปพบ มันก็เป็นเรื่องของคดีของ เด็กในหมู่บ้านของครอบครัวอะไรที่เขาจะต้องอะไรว่ากันไป
เมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้านกกอกบอกกับเราว่าถ้าเกิดเขาไปเนี่ยลองคิดในอีกมุมหนึ่ง
ก็จะถูกสังคมมองว่านี่คุณอยู่ทีมลุงพลหรือเปล่า
ทางครอบครัวแม่น้องชมพู่เองเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมองว่าผู้ใหญ่เนี่ยเอ็นเอียงก็ขอเป็นกลางดีกว่า
ก็คุยกับภรรยาแล้วภรรยาของผู้ใหญ่นะ
บอกว่าเรื่องนี้เราก็อย่าไปเกี่ยวข้องกับเขาดีกว่า

เหตุผลของผู้ใหญ่เนี่ยเป็นแบบนี้

เอาทีนี้เรื่องของพิธีบวงสวงพญานาคที่บ้านลุงพลที่เขาจัดน่ะ

เนี่ยถนนหน้าบ้านลุงพลที่บ้านกอกอะ
คือโอ้โหจัดเต็มอะพิธีอะนะครับ

ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับ

เราได้คุยกับชาวบ้านกกอกนะ

ชาวบ้านกกอกบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

พิธีนะไม่เกี่ยวกับคนที่เข้ามา

ชาวบ้านกกอกว่าลองสังเกตดูดีนะ
ลองสังเกตดูดีนะครับ

ที่เป็นพ่อตาของลุงพลนะครับ

มีป้าถอนที่เป็นเพื่อนสนิท

เป็นคนนอกพื้นที่บ้านกกอก
เพราะฉะนั้นชาวบ้านกกอกบอกว่า

เรื่องของลุงพลเรื่องของน้องชมพู่เนี่ย

เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งว่า

วงสวงพญานาคกับลุงพลเนี่ย

ไม่ใช่จะไปบอกว่าโอ้โหชาวบ้านกกอกมาร่วมพิธีบ้านลุงพลเนี่ย

นะคะชาวบ้านก็บอกเพื่อความเป็นกลาง

เราไปดูความเป็นอยู่ของพ่อแม่น้องชมพู่กันหน่อย

ตอนนี้ก็เปิดร้านขายเสื้อผ้าผ้า

ขายผ่านทางโซเชียลมีเดียในเพจ
ร้านแม่ชมพู่บ้านกกอกครับนี่คือที่ร้านก็คือที่บ้านนะคะ

ร้านแม่ชมพู่นะคะ ก็ ครับ

ก็ทำให้ตอนนี้ก็ขายเสื้อผ้าเป็นหลัก

แต่ก็ยังทำนะคะลดลงหน่อย

มีผ้ามีเสื้อมีอะไรแบบนี้ค่ะ

ก็แม่ของน้องชมพู่บอกว่าก็รู้แหละ
ที่เขามาอุดหนุนเขาก็อยากจะมาให้กำลังใจ

ไม่ต้องเลือกเยอะไม่ต่อราคาด้วยซ้ำ

ก็เลยอยากจะขอบคุณนะคะทุกคนที่สนับสนุน

ปลาส้มเพื่อนรักคือมีหลายลาย

อะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนประเด็นที่ว่าหมอปลาประกาศยุติบทบาทไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่แม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เพื่อนรักของชมพู่เขาปลาส้ม ครับครับ
ไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่า แม่ก็ได้แต่ดูอยู่เหมือนคนอื่นนะคะ
เพราะว่าแม่คิดว่าแม่น่ะ
เป็นผู้ที่จะมีสิทธิ์ที่สุด

มองนิ่งเขาเข้ามาก็ไม่ได้เกี่ยวกับแม่
เขาจะไปก็ไม่ได้เกี่ยวกับแม่อยู่แล้ว

คือแม่ก็พูดตั้งแต่แรกแล้วว่า

ตำรวจคือนักสืบคนที่จะหาความจริงทั้งหมด

ใครอยากอุดหนุนเสื้อผ้าและ
ก็ กระโปรงกระเป๋าอะไรต่าง

เพจร้านแม่ชมพู่บ้านกกอก

ทำงานเรื่องของคดีของน้องชมพู่อยู่อย่างต่อเนื่อง
แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้มีผู้ต้องสงสัยอะไรเลยนะคะ
หน้าล่าสุดก็นู่นเลยตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมแค่นั้นเลยนะคะ